เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมามันกันต่อเลยดีกว่าด้วยมวยคู่ที่สองนะครับ
กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ไปกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงิน
คนนี้นะครับมาจากอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับ
ชกมาแล้ว หกสิบเก้า ไฟชนะ

นำชัย สิทธิ์ผู้พันอ.
เอาละครับเรามาดูนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ

เสมอสองไฟล์และแพ้สิบเก้าไฟล์ครับ
ชสีมา Province and his.

๑๙แพ้๒ดรอ

เพชรน้ำหนึ่ง สิงหเดชาจิม
เอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่ที่สองของรายการนะครับ

ฝากขอเชิญร่วมทอดกระถิ่นสามัคคี
ณวัดไผ่โรงวัวหลวงพ่อขอมนะครับ

วัตถุประสงค์เพื่อสมทบทุนบูรณะปรับปรุงภูมิทัศน์สมเด็จพระพุทธโคดมนะครับ
กำหนดในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับ

แล้วก็ทอดกระถิ่นในวันจันทร์ที่ สิบหก ตุลาคม
ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาเก้านาที
แห่ผ้ากระถิ่นต้นบุญรอบอุโบสถนะครับ
มีคุณนวัดต่อเจริญสุขประธานที่ปรึกษาบริษัทแม็กมวยไทยจำกัดรับหน้าที่เป็นประธานนะครับ
ขอให้แฟนมวยที่รับทราบนี่ร่วมบุญกันได้นะครับ
แล้วก็วันอาทิตย์ที่หนึ่งตุลาคมนี้ครับ
เล็กสองระหว่างราชนาวีครับ
จะเจอกับสมุทรสาคร
ถ่ายทอดสดเวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปครับ

ระหว่างเพชรน้ำหนึ่งครับ

ธนาเพชรนำชัยสิทธิพันธ์ออสครับ

ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ
ล่าสุดชนะน็อกเพชรมั่งคั่งชอนาทีทองเอาไว้
จากค่ายมวยสิทธิ์ลมหนาว

นายคุณากรลิ้มทองครับ

สูงสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรครับ
ต้องบอกว่านี่คือน้องชายของ

พระสีเสื้อของคุณสุภชินเงินบำรุงนะครับ
พักและพิซ้อมอยู่ค่ายเดียวกับแสงมณี

เอาละครับคู่ที่สองครับ
ในรุ่นพิกัด หกสิบสี่ กิโลกรัม
รูปร่างใกล้เคียงกันเลยครับ
เพชรน้ำหนึ่งกับเพชรนำชัยครับ

เพชรนำชัยนั้นดูได้หนานะครับ

ต้องบอกว่าเปรี้ยทีเดียวครับ
ไม่มีไขฟันเลยครับรูปร่าง

จังหวะซัดด้วยแข้งขวาเมื่อสักครู่นี้ครับสวยงาม
พยายามจะ

เพชรน้ำชัยยังหาจังหวะเข้าทำอยู่
เพชรน้ำชัยนั้นหมัดดีศอกคมเลยครับ
เจอเพชรน้ำหนึ่งชิงจังหวะก่อนเลยครับโอ้แล้วนี่ครับ

เกี่ยวครับ ครับทางด้าน
เพชรน้ำหนึ่งพยายามจะถีบซ้ายครับเน้นที่ลูกจุกจิกครับ
ซ้ายเข้าไปเพชรนำชัยพยายามจะโต้ด้วยถีบซ้ายเหมือนกันครับ
อาศัยหลักเหลี่ยมครับ พยายามจะฟันด้วยซ้ายครับเพชรน้ำชัย
วางในแข้งขวาซัดเข้าไปเกี่ยวแล้วคืนด้วยหมัดขวาแล้วเติมด้วยศอกซ้ายครับ
โอ้โหศอกซ้ายของเพชรน้ำหนึ่งนี่ต้องบอกว่าอันตรายทีเดียวครับทำได้ดีครับ
อย่างนี้นี่น่าจะได้เลื่อนเลยครับ
โอ้โหเล่นอาวุธมีคมครับ
ครับทางด้านเพชรนำชัยซัดเข้าไปเต็มๆลำตัวของเพชรน้ำหนึ่งครับ
เอาละครับมาดูครับว่าเพชรไหนแกร่งกว่ากันครับ
ระหว่างเพชรนำชัยกับเพชรน้ำหนึ่ง ตีด้วยเขาขวาเอาละครับจังหวะจะตีดู
แค่เกี่ยวนิดเดียวเลยครับ แขนแข็งแรงแข็งแกร่งเหลือเกินครับเพชรน้ำหนึ่ง เพชรนำชัยพยายามจะสวนด้วยศอกขวาเหมือนกันเพชรน้ำหนึ่งเบียดเข้าไป โอ้นี่ครับบริเวณลำตัวสลับใบหน้าหมดยกที่หนึ่งครับ

กับธนเพชรนำชัยสิทธิผู้พันออส

พยายามจะเติมด้วยฮุกซ้ายก็ไม่ถึง
และนี่ครับแม่เน้นของมีคมครับทางด้านเพชรน้ำหนึ่ง

นี่ต้องบอกว่าคมแล้วครับแต่ยังไม่สา

แตกได้แต่ทำได้ดีครับดูครับ เพชรน้ำชัย
มาได้จังหวะในช่วงก่อนหมดยกครับ เอาละครับ ยกที่
สองครับ เบียดเข้ามาจังหวะดึงแล้วคืนด้วยแข้งขวาของเพชรน้ำหนึ่ง
ครับ เพชรน้ำชัยพยายามจะเสียบซ้าย
โอ้โหดูครับศอกเอาละครับ
หวะดวนศอกกันมันเหลือเกินครับคู่นี้
รู้สึกว่าใต้ตาขวาของเพชรน้ำชัยนั้นแตกแล้วครับ ทิ้งศอกซ้ายของเพชรน้ำหนึ่ง
ในพยายามจะไล่แขนเอาแล้ว ดูครับ โอ้ตัวนี่หลุดออกไปนอกเชือกครับ กรรมการเตือน
เพชรน้ำหนึ่งเอ้าโอ้โห มาครับโมโหครับยั่ว

นำชัยศอกขวาจามเข้าไปอีกงัดด้วยซ้าย ศอกแกชวัดเฉวียงจ
ริงครับ เอาละครับเพชรน้ำหนึ่งดับเครื่องชนแล้วครับเพชรน้ำชัยพยายามจะสวนด้วยเข่าซ้ายเพชร
วางแข้งขวาสวย ไปเด้ง
ตีด้วยเข่าขวาครับโชว์เลยครับ
จังหวะนี้ อาศัยความชัดเจนครับลูกเด้งตี เพชรน้ำหนึ่งเดินขยับเบียดต่อวางแข้งขวาอาครับเกี่ยวแล้วคืน จับได้แล้วฟันด้วยศอก เกาะในเสียบซ้ายครับเพชรน้ำชัย
โอ้ดูครับสูสีคู่ขี้ครับดูเดือดครับ

วางแข้งขวาโอ้ย เอ้าเป้าโอ้ยตามด้วยศอก
ทิ้งด้วยศอกขวาหมดยกครับระฆังช่วย
เดือดจริงๆครับ

โอ้โหดุเดือดจริงครับยกที่สองที่ผ่านมา
ทางด้านเพชรนำชัยนี่ได้แผลแตก

บริเวณโหนกแก้มครับโหนกแก้มขวา

โอ้โหจังหวะขอโทษแล้วครับแม่
ไม่ให้อภัยครับว่ากันง่ายครับ
ทีต้องสู้กันอย่างนี้แหละครับ

แล้วนี่ครับจังหวะเป็นจุดเปลี่ยนหรือเปล่าครับ

แข้งขวาของเพชรนำชัย
ครับ เป็นเต็มแข้งเลยครับแต่ว่าไม่หล่นครับระฆัง
แถมยังช่วยเอาไว้ด้วยครับ โอ้โหเจอแข้งขวาของ
เพชรน้ำหนึ่งเพชรน้ำชัยนั้นถึงกับเมาเลยครับ ถ้ามีอีกสิบวินาทีแล้วก็ครับ อาจจะมีปัญหานะครับ สองยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าดุเดือดมากครับ
ยกที่สาม เพชรนำชัยในมุมน้ำเงินครับกับเพชรน้ำหนึ่งมุมแดง ไม่มีใครหนีใครโอ้ยศอกขวาของเพชรน้ำหนึ่งครับ แม่เล่นงานเอาเพชรนำชัยนั้นถึงกับน้ำกระจาย
ยดเข้ามาพยายามปักศอกซ้ายล็อกในกดลงมา เร่งมาเยอะเหมือนกันครับยกที่ผ่านมาของทางด้านเพชรน้ำหนึ่ง ซ้ายนำเข้ามาหาครับเพชรน้ำชัยแทงซ้ายแทงซ้ายย้ำเข้าไป แทงซ้ายอีกทีครับ โอ้โห มาแล้วครับ
แต่ลูกแข้งซ้ายของเพชรน้ำชัยเพชรน้ำหนึ่งพยายามจะขวางหน้าไว้เพชรน้ำชัยกดลงมา มาครับเด้งตีด้วยขวากลางหลังครับ โอ้รู้สึกว่าได้แผลสองแผลหรือเปล่าครับ โอ้
เปรอะไปถึงใบหน้าของเพชรน้ำหนึ่งครับ โอ้ย บริเวณใต้ตาทั้งซ้ายทั้งขวาของเพชรน้ำชัยครับพิษศอกของเพชรน้ำหนึ่งเพชรน้ำหนึ่งทีไว้ เพชรน้ำชัยเสียบด้วยซ้ายเพชรน้ำหนึ่งกดลงมา เด้งด้วยเข่าขวาแล้วพยายามจะใช้เหลี่ยมกับเพชรน้ำชัย พยายามจะบิดกระชากหักตีครับ เน้นที่วงในครับเพชรน้ำชัย เพชรน้ำชัยเบียด
พยายามจะเสียบซ้ายเพชรน้ำหนึ่งฟันด้วยศอกโอ้โหดูครับจังหวะฟันศอกของเพชรน้ำหนึ่ง เอาละครับ เอาเลยครับ เสียงกองเชียร์มาแล้วครับของทางด้านเพชรนำชัย
เด้งตีได้ชุดใหญ่ๆครับ
โอ้แต่เดี๋ยวก่อนครับกรรมการเบรกเกมครับ
ให้แพทย์สนามตรวจเช็คบาดแผลก่อนครับ

วงในดูเหมือนจะทำได้ดีกว่าแล้วครับทางด้านเพชรนำชัย

ชัยเบียดเข้ามา

ล็อกใน หักได้แต่ตีไม่ชัดเจนครับธนาเพชรน้ำหนึ่ง

เพชรน้ำชัยเบียดเข้ามาแทงซ้าย
เจอเข้าขวาของเพชรน้ำหนึ่ง
ดูครับแก มีความสุขกับการชกมวยจริงครับทางด้านเพชรนำชัย
ไม่เดินแบบนี้ครับเตะซ้ายอาครับหมดยกที่สามครับ
กลับมาติดตามกันต่อครับกับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เป็นประจำแบบนี้แหละครับความมันทุกวันเสาร์ครับ
ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาครับ
ชั่วโมงเต็มอิ่มครับหรือว่าตั้งแต่บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นนั่นเองครับ
เดี๋ยวมาดูภาพช้าๆนะครับจังหวะเสียบซ้ายของเพชรน้ำชัย
แล้วฟันด้วยศอกขวาเพชรน้ำหนึ่งส่วนด้วยศอกขวาเหมือนกันครับ
จังหวะนี้ครับศอกขวาของเพชรน้ำหนึ่งแล้วศอกซ้ายเปิดแผลแตกสองแผลเลยครับ
ยอมรับว่าดุเดือดจริงครับแล้วมีเลือดเนี่ยทะลัก
มาบริเวณโหนกแก้มทั้งสองข้างครับสำหรับเพชรดำชัย
โอ้โหต้องบอกว่าสองแผลแล้วครับบริเวณใต้ตาทั้งซ้ายทั้งขวาครับ

ได้ น้ำอัดฉีดครับ
คึกเหลือเกินครับดูครับสลับแทงซ้าย
โอ้โหสลับเสียบด้วยซ้ายแล้วพยายามจะขวางหน้าไว้ครับ
เพชรน้ำหนึ่งเพชรน้ำชัย โอ้โหเลือดเริ่มจะปรีออกมาอีกแล้วครับ

เป็นมวยที่ฟันศอกได้เก่งครับทั้งซ้ายทั้งขวา
เพชรน้ำหนึ่งครับ เอาเลยครับโอ้ยดักแทงซ้าย
แทงซ้ายอีกทีโอ้ซ้ายผ่านตลอดจริงครับวงในของทางด้านเพชรนำชัย
โอ้โอ้เจอหมัดแม่เป๋เลยครับแล้วเจอศอกโอ้ย โอ้โหหน้าขมำเลยครับ
โอ้ยฟันเข้าท้ายทอยครับ โอ้โห ได้มาหนึ่งนับครับทางด้านเพชรนำชัย
ตัวเองนั้นฟันเขาก่อนแล้วครับพยายามจะปักศอกเจอสวนด้วยหมัดแล้วเสียบด้วยเข่า
ปิดฉากครับพลิกล็อกครับ โอ้แล้วเป็นทางด้านเพชรนำชัย
ศอกขวาเลยครับแม่
โอ้ยเดี๋ยวดูครับจังหวะบวกกันครับ
หลังจากเสียนับพยายามจะทวงคืนครับ

เจอเพชรนำชัยแกคมกว่าครับ

นี่ครับโอ้ยฮุกซ้ายครับมีอาการ

นี่ครับง้างไว้แล้วบวกสู้เลยครับ

โอ้โหคมและแน่นอนกว่าครับทางด้านเพชรนำชัย
นี่ครับโอ้โหศอกเจอศอกแล้วครับ
โอ้สุดยอดจริงครับดุเดือดครับไปบนเวทีครับ
ชกกันมันแบบนี้นะครับเราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน
นำชัย ศิษย์ผู้พันออส โอ้โห คุณผู้ชมครับ
ตั้งแต่เปิดรายการมานะครับมันทุกคู่เลยนะฮะ
จับตาดูคู่หน้าให้ดีกับรายการ